มาดูภาพวงจรปิดที่เคยเผยแพร่ไปนะครับ
เป็นภาพโจรมุมโจรมุมอะไรดีมุมถนน
แต่ไปจี้นักเรียนมหนึ่งบอกเอาเงินมา

คุณผู้ชมบอกนี่มีเก่งกับเด็กแล้วก็มีนี่ด้วย

ไปรวมคำกันเองนะ
ปรากฏว่าเป็นโจรนามสกุลดังซะด้วยนะครับ

หลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การจับตัวคนร้าย

โครงการหมู่บ้านที่กำลังก่อสร้างนะฮะ

ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด ตำบลคลองแห่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
อุปกรณ์ก่อสร้างไปหลายรายการ

และใบหน้าได้อย่างชัดเจนนะครับ

คือนายบร่อหมานหมีนุ้ยชาวจังหวัดพัทธลุง

และยังสามารถยึดของกลางกลับมาได้บางส่วน
ทั้งรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้าง

แล้วก็ทรัพย์สินที่ขโมยมาเหมือนกันนะครับ
หลังจากการสอบสวนขยายผลนายอานนท์
ซึ่งเพิ่งพ้นโทษในคดียาเสพติดและชิงทรัพย
เรือนจำจังหวัดสงขลาได้ประมาณสองเดือน

ให้การรับสาภาพว่าหลังจากที่ออกจากเรือนจำ
ได้ร่วมกับพวกก่อเหตุชิงทรัพย์นักเรียน
แล้วก็ลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่
และใกล้เคียงมาแล้วทั้งหมด สิบสอง คดี
คดีสิบสองคดีนะฮะโดยเฉพาะกับนักเรียน

พบว่าก่อเหตุมาแล้วอย่างโชคโชน
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าไม่ไหว
ต้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ต้องสืบหาคนที่ถูกปล้นถูกจี้เนี่ยนะฮะ
ต่อไปทั้ง สิบสอง คดีนี้นะครับ